ทุกวันนี้ถ้าจะทำคอนเทนต์ด้วยตัวเองคนเดียวเนี่ยมันอาจจะปังไม่พอ
ต้องดึงลูกจูงหลานมาร่วมทำคอนเทนต์กันด้วยเพื่อเพิ่มความน่ารักนะคะคุณผู้ชม
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะมาจากความเหอะหลานก็ส่วนหนึ่งเออ
เราก็เลยรวบรวมเอาบรรดาคุณปู่บ้างล่ะคุณตาบ้างล่ะ
หลายบ้านตอนนี้ขึ้นแท่นกันเป็นคุณปู่คุณตาขี้เหอะกันแล้วนะคะ
คนแรกไม่พูดถึงไม่ได้เลยในเรื่องของความเหอะเหอะหลานตั้งแต่หลานอยู่ในท้องลูกสาวเนี่ยนี่
ศิลปินแห่งชาติครูสลาคุณวุฒิค่ะ
ซึ่งครูสลาบอกตรงกับบันเทิงไทยรัฐมาแล้วว่าเหอหลานสาวมาก
หลานสาวชื่อน่ารักนะชื่อน้องแพงเป็นหลานคนแรกของครอบครัวคุณผู้ชม
แล้วก็ดูท่าครูสลาเนี่ยเตรียมจะผลักดันสาวน้อยคนนี้เข้าสู่วงการเพลงอีกด้วย
เพราะว่าตอนที่น้องแพงเนี่ยยังอยู่ในท้องของคุณแม่แพรวานะลูกสาวครูสลา
ครูสลาก็เปิดเพลงให้ฟังแล้วก็ร้องเพลงให้หลานสาวฟังมาตลอดค่ะ
คือไม่ได้เพลงกล่อมเด็กอะเพลงลูกทุ่งเพราะๆเลย ซึมซับเสียงดนตรีตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลกเลยคุณผู้ชม
จัดกันไปเลยแบบนี้นะคะอนาคตไม่เป็นนักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งได้ยังไง
บอกเลยว่าถ้าหลานอยากมาทางนี้นะ
ตาอย่างครูสลาสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไปตามใจหลานทุกอย่างค่ะ

ก็ขึ้นอยู่กับเส้นทางของลูกของหลานนะครับ

อมยิ้มไปด้วยแววตาครูสลาคุณตาคนนี้มีความสุขมากนะคะ
แล้วเมื่อพูดถึงคนบันเทิงรุ่นใหญ่ที่เหอหลานอีกคนนึงแล้วกัน
ถ่ายทอดความเป็นศิลปินโดยเฉพาะเรื่องของดนตรีให้ กับหลานสุดๆเลย โอ้นายโยง
นาย่งเชิญยิ้มนะคะจะชวนหลานสาวเนี่ยน้องสโนสิบขวบ
และหลานกำลังน่ารักเลยมาเล่นดนตรีกันบ่อยทำคลิปมอบความสุขให้กับแฟนนะ
นาย่งเนี่ยนะต้องเรียกว่าคุณปู่แล้วคุณปู่ก็จะชวนหลานสาวมาตีเป็นเพลงอยู่บ่อย
ไอ้เครื่องกลมข้างล่าง สีดำๆใช่ไหม หลานสาวเก่งมากนะ
ขวบเล่นเก่งอะเล่นได้อะ ซึ่งคุณปู่โย่งบอกกับพี่อ้อมผู้สื่อข่าวเรานะคะ
ไม่ใช่แค่ใต้ต้นนะโคนเข้าไปอีกคือใกล้ชิดมาก
ใช่ค่ะแล้วก็อยากจะผลักดันความเป็นศิลปินให้กับหลานด้วยนะคะ
ปู่โย่งบอกว่าอะไรที่หลานชอบพร้อมซัพพอร์ตเต็มที่ค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าทุกวันนี้ที่ดูว่า
นาย่งเนี่ยแข็งแรงสุขภาพดีเพราะว่าอะไร
มียาใจยาดีก็คือหลานตัวน้อยคนนี้ล่ะค่ะ
ความสบายใจความรักความอบอุ่นในครอบครัวเนี่ยสำคัญครับผม

เรียกว่าหลานสาวคนนี้คือยาชูกำลังอย่างดีของคุณป่า

แน่นอน หลานเขากำลังน่ารักนะคะ
มีอีกหนึ่งบ้านคุณผู้ชมค่ะตลกรุ่นใหญ่เหมือนกันนะคะ
ยกตำแหน่งให้เลยนี่เป็นคุณปู่เหมือนกัน

พูดว่าคุณปู่เนี่ยยังไม่ได้แก่นะพี่โหน่งช่า
เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะได้รับตำแหน่งคุณปู่ไป

มักจะถ่ายคลิปสุดน่ารักกับหลานชายลงบ่อย
ให้แฟนคลับได้เข้าไปกดไลค์กดเลิฟแล้ว
คุณปู่โหน่งก็ยังตั้งชื่อกับหลานคนนี้ด้วยตัวเองด้วยนะ

อะไรบะหมี่โหน่งไง ใช่ใช่
สิ่งที่ตัวเองรักที่สุดธุรกิจที่ตัวเองรักที่สุด
ก็เอามาตั้งเป็นชื่อหลานรักคนนี้นั่นเองนะ

ก็จะต้องเป็นของน้องบะหมี่แล้วล่ะสิ

แล้วไม่ใช่แค่คุณปูโดงที่เขิน
เพราะว่าคุณย่านกภรรยาของพี่โหน่งเนี่ย

ไปไหนไปกันขอกระเตงน้องบะหมี่หลานรักไปเที่ยวด้วยนะฮะ
อย่างไปต่างประเทศเนี่ยก็กระเตงพากันไป
คุณผู้ชมดูสิเป็นภาพที่เห็นแล้วก็ดีต่อใจจริงนะคะ
แต่เขาบอกกันนะว่าเวลาบ้านไหนเนี่ยที่แบบผู้หลักผู้ใหญ่อะ
ผู้สูงอายุอยู่กับเด็กอยู่กับหลานเนี่ย

แล้วก็มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกบ้านนะคะ
ไม่แข็งแรงได้ยังไงวิ่งตามหลานน่ะนะ